ทีนี้ไปต่อกันที่ปราจีนบุรีนะคะ
เหตุการณ์ไฟไหม้เพิ่งเกิดสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วแม่เจ้าไม่อะไรรู้ไหมคะ

ยะสักประมาณสองร้อยตันคุณผู้ชม
แล้วส่วนใหญ่เป็นพลาสติกมาเต็มเลยค่ะ
ทั้งกลิ่นทั้งควันโอ้โหแบบนี้ค่ะ
ถ้าร่างกายเราไม่ดี
โอ้ดูสิคะ

แล้วรู้ไหมคะจุดที่ไหม้เนี่ยจุดที่เป็นต้นเพลิงเนี่ย

ไข่แดงไข่ดาวเลยค่ะคุณ

ความยากนี่ไงพี่เบิร์ตกว่าจะเข้าไปได้เห็นไหม
รถแบ็คโฮค่ะต้องเกลี่ยทางเกลี่ยทาง
ให้รถน้ำดับเพลิงเข้าไปตรงนั้นนะคะ
ตรงที่จุดเกิดเหตุเพลิงไหม้อะค่ะนี่นี่นี่

จริงแล้วตรงนี้เป็นโรงแยกขยะของเทศบาลศรีม
โพธิ์ที่ปราจีนบุรีประมาณ ยี่สิบ ไร่เห็นไหมคะ ตรงกลางแบบนี้อยู่ในพื้นที่บ้านหนองปลือน้อยตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี ก็เลยทำให้คุณโยธินพงอ้อค่ะเป็นนายกอบตท่าตูมเนี่ย
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ต้องประสานรถแบ็คโฮ
มาเปิดทางให้กับรถดับเพลิงเข้าไป

ถามว่าเกือบสิบคันไหม้เมื่อคืนสักประมาณสามทุ่ม
จนถึงเราอ่านข่าวตรงนี้ดับได้หรือยังคะ
ยังไม่ได้นะคะตอนนี้ทำได้เพียงฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไว้
จำกัดไม่ให้มันลุกลามบานปลาย
กองขยะกองอื่นอีกนะคะ
โอ้โหแล้วขยะกว่ายี่สิบตันอะดูสิ
คุณผู้ชมดูหน้าจอนะคะขยะเยอะมาก

เพราะฉะนั้นแล้วก็ทั้งกลิ่นทั้งควันมาเต็มเลยนะคะ
จะเป็นสีดำถูกไหม ไม่พลาสติกอะค่ะทีนี้ความหนักใจของชาวบ้านตรงนี้คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมบอกว่าบ่อขยะตรงนี้เนี่ยนะคะห่างจากชุมชนหมู่บ้านจัดสรรรวมถึงบ้านเช่าอีกนับร้อยหลังคาเรือนเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องมีการประชาสัมพันธ์ครับ โอ้ย
ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่นอกบ้าน
เพราะกลัวว่าอาจจะสูดกลิ่นควันดำเข้าไป
เป็นควันพิษอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเช้านี้ต้องติดตามต่อนะคะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้เวลาสักประมาณ สองถึงสาม วัน
จึงจะสามารถดับเพลิงได้แบบสนิทเลย

หล่อเลี้ยงไม่ให้เพลิงลามไปอีกนะคะจำกัดพื้นที่
นี่ชาวบ้านตื่นมามาเห็นแบบนี้นี่ตกใจเลยนะ
ไฟไหม้กองขยะมันยากตรงไหนรู้ไหม
คือไหม้แล้วมันก็จะไหม้ชั้นล่าง
มันต้องคุ้ยขึ้นแล้วก็ฉีดคุ้ยขึ้น
แล้วก็ฉีดน้ำกว่าจะดับโอ้โหยากจริง
บอกว่าอีกประมาณ สองสาม วันถึงจะสามารถดับได้สนิทนะคะ จากที่